แล้วก็ไปหลอกคนงานพม่าได้ทองคำไปครับ
ตกเป็นเหยื่อนั้นเป็นแก๊งตกทอง
ชื่อว่านางจันนีอายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
ทั้งคู่ทำงานก่อสร้างอยู่ในบริเวณใกล้กัน
กับที่เกิดเหตุตลาดนัดนามพร้าวหมู่เจ็ดตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
นางจนินเล่าว่าก่อนเกิดเหตุในขณะที่กำลังเลือกซื้อข้าวแกงอยู่กับเพื่อน
จู่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งรูปร่างทวมอ้วนหน่อยเดินเข้าไปถาม
กระเป๋าเงินได้หรือเปล่าก็เลยปฏิเสธไป
ต่อมาก็มีผู้หญิงรูปร่างผอมเข้ามาบอกว่าเก็บกระเป๋าได้
ให้ไปคุยกันที่บริเวณจุดเกิดเหตุซึ่งห่างออกไปจากตลาดนั้นประมาณหนึ่งร้อยเมตร
พอไปถึงบริเวณดังกล่าวก็มีชายอีกคนนึงนำกระเป๋าออกไปโชว์
ทำนองว่าเนี่ยข้างในมีสร้อยทองอยู่นะ มูลค่ามากกว่าของนางจันนีด้วย
แล้วก็บอกว่าเนี่ยจะไม่เอาไปให้ตำรวจนะแต่แต่ว่าจะเอาทองแบ่งกันดีไหม
จากนั้นผู้หญิงรูปร่างอ้วนก็บอกว่าไม่อยากเสียเวลาแล้วกัน
ให้นางจันนีเนี่ยถอดสร้อยข้อมือออกมาแล้วกัน แล้วค่อยเอาทองที่เก็บได้เนี่ยแบ่งกันกับเพื่อนของนางจันนีเองละกัน
คือออกอุบายคือขอเปลี่ยนนะฮะเออแบบนี้ก็ได้นะฮะ
ทีนี้นางจันนีเขาก็บอกว่าตอนนั้นปฏิเสธไปแล้วนะ
แต่คนร้ายทั้งสามคนเนี่ยไม่ยอมให้ไปไหนเลยคือเขามาด้วยกันเป็นแก๊งเดียวกัน
สุดท้ายเนี่ยดึงตัวของนางจันนีแยกออกจากเพื่อนไปแล้วสั่งให้ถอดแหวนทองคำหนักหนึ่งสลึงสร้อยคออีกหนึ่งบาท
หลังจากนั้นคนร้ายก็นำกระเป๋าที่เตรียมมายื่นให้โดยอ้างว่าข้างในมีทองอยู่ตั้งห้าบาทเนี่ยเอาไปแลกกันให้เลย
คนร้ายทั้งหมดจะขึ้นรถตู้สีขาวหลบหนีไป
พอนางจานีเปิดดูโอ้โหข้างในมีอะไรน้องมิ้น
เคืองมากค่ะ มีทองจริงๆนะคะ มีทั้งทองหยิบทองหยอดแล้วก็ฝอยทองค่ะ มันมีอะไรมันคือ
เออมันมีทองจริง เออนะฮะแต่ แหมมันน่านักนะ โอ้ยช้ำใจค่ะ อืม
มันไม่ใช่ทองคำแต่มันเป็นทองหยิบทองหยอดและฝอยทองอยู่เต็มกระเป๋าไปหมดเลย
มันก็หนักมันนึกว่าเป็นทองห้าบาทไงเขาก็เลยแบบนางจนีก็เลยอะฉันตกเป็นเหยื่อแล้วนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็บันทึกภาพในที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานก่อนจะให้ผู้เสียชีวิต
ขออภัยครับผู้เสียหายไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภศรีมราชา
ให้ชุดสืบสวนติดตามตัวคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คือเขาบอกว่าต้องทำเป็นขบวนการนะไปหลอกล่อเดี๋ยวนี้ไม่หลอกคนไทยแล้ว
ไปหลอกชาวต่างต่างด้าวที่มาทำงานที่เมืองไทยแทน ใช่